ดูการต่อสู้ของซูชิ

ซูชิเป็นชื่อสุนัขพันธ์ชีวาว่าตัวน้อยนิดเดียว

สู้กับตัวเงินตัวทองที่บุกมาที่บ้าน
อุ้ยซูชิลูก ซูชิบอก

นี่ครับกู้ภัยมูลที่สว่างโรจนธรรมสถานสัตหีบ
เดินทางมาถึงจุดที่นี่เจ้าของบ้านแจ้งบอกว่ามีตัวเงินตัวทองบุกมาที่บ้าน
ส่วนเจ้าซูชิตัวนี้ตอนนี้เหนื่อยหอบแหกแล้ว
เพราะเมื่อกี้เพิ่งไปสู้กับตัวเงินตัวทองมานะฮะ
เป็นบ้านของนาวาโทมนนาวีสายจำจานะฮะ
ในพื้นที่ตำบลสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีนะครับ
เจ้าซูชิสะบักสะบอมอยู่พอสมควรลิ้นห้อยอยู่หน้าบ้านเลย
เพราะว่าถูกตัวเงินตัวทองทั้งใช้หางฟาด
ทั้งใช้ปากงับขณะที่ต่อสู้กันกับเจ้าซูชินะครับ
ส่วนคนในบ้านเนี่ยเจ้าของเป็นผู้หญิงนะฮะ
หนีขึ้นไปอยู่บนโต๊ะเพราะกลัวคุณ
กลัวว่าเจ้าตัวเงินตัวทองเดี๋ยวมันมากัดมาสะบัดหางใส่นะฮะ
เจ้าหน้าที่นำอุปกรณ์เข้าไปนี่จับผู้บุกรุกนะฮะ
เพราะหลบซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะนะฮะ
มันดุนะคุณนะแม้ว่าตัวไม่ใหญ่มากแต่มันดุจริง

คุณคิดดูว่าเจ้าหน้าที่ใช้เวลาสามสิบนาทีในการจับมัน
ตัวเงินตัวทองไม่ได้จับง่ายนะคุณ

ย้อยออกมาอย่างนั้นเลยมันมันหอบแฮกๆเหมือนกัน หอบเหมือนกันหลังจากสู้กับเจ้าซูชิ มัดมือไพล่หลังเลยนะคะ
เจ้าของบ้านบอกว่าคือก่อนเกิดเหตุทุกคนอยู่ในบ้าน
มีเจ้าซูชิเดินลาดตะเวนดูความเรียบร้อยอยู่นอกบ้าน
แล้วไปเจอกับตัวเงินตัวทองกำลังปีนกำแพงจะเข้าบ้านนะฮะ
ด้วยความกล้าหารจิตใจที่เด็ดเดี่ยว
นี่เขาบอกแบบนี้ของเจ้าซูชินะฮะ
เจ้าซูชิจู่โจมผู้บุกรุกสกัดกั้นไม่ให้เข้าบ้านนะ
แต่แน่นอนไซส์เนี่ยก็อาจจะต่างกันนะครับ
เพราะว่าตัวเงินตัวทองเขามีหางยาวกว่า
เขาก็ฟาดเขาให้ส่วนตัวนั้นชื่ออะไรนะ

แต่เจ้าซูชิก็สะบักสบอมตัวเงินตัวทอง

แม่ซูชิตัวเล็กแต่ใจสู้จริง